ตามนะคะย้ำเหมือนเดิมอยู่บ้านอยู่เชื้อเพื่อชาติช่วยกันนะคะคนทั้งชาตินะคะ
ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะอีกหนึ่งความร่วมมือที่ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี
สองทุ่มถึงสองทุ่มห้านาทีนะคะ
เสียงปรบมือดังกึกกล้องแบบนี้ ปรบมือคือกำลังใจ
กำลังใจสำคัญนะคะมอบให้บุคลากรทางการแพทย์
ห้านาทีเต็มเต็มเมื่อวานนี้เป็นครั้งแรกของประเทศไทยนะคะ
ก่อนหน้านี้ในประเทศอังกฤษก็มีกิจกรรมลักษณะนี้เช่นเดียวกันเนี่ยนะคะ
คนในวงการต่างค่ะออกมาร่วมกิจกรรม
แม้ว่าเขาจะไม่ได้ออกมารวมกลุ่มกันเป็นคนหมู่มาก
เพราะว่าตอนนี้เขาให้อยู่ห่างอย่างห่วงเนี่ยนะคะ
แต่เขาก็โพสต์คลิปในขณะที่ร่วมกิจกรรมไปดูคลิปแต่ละคลิปกันค่ะ
แต่ละคลิปจังหวะและลีลาการปรบมือก็จะแตกต่างกัน ไป ค่ะ
อ่าทางด้านตำรวจ เป็นจังหวะมีระเบียบนิดนึง
จังหวะไหนก็ได้นะคะคือพลังเหมือนกันนะคะ

คือคลิปแต่ละคลิปเนี่ยนะคะเป็นประชาชนเป็นคนวงการในในวงการบันเทิง
มีนักการเมืองเขาร่วมกิจกรรมปรบมือให้กำลังใจทีมแพทย์
แล้วก็โพสต์คลิปช่วงปรบมือลงสื่อสังคมออนไลน์เป็นการขอบคุณ
และให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์
ที่ตอนนี้นะคะต่อสู้ช่วยเหลืออย่างเต็มที่เกี่ยวกับไวรัสโควิด สิบเก้า
แต่ละคนติดแฮชแท็กด้วยนะคะเสียงปรบมือคือกำลังใจเมื่อวานนี้นะคะ
ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ด้วยนะคะสำหรับแฮชแท็กนี้นะคะ
นอกจากนี้นะคะเรือนจำพิเศษกรุงเทพร่วมกิจกรรมนี้ด้วยค่ะ
โดยนายกริชกระแสทิพย์ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ยนะคะ
ขณะที่อยู่เรือนนอนของแต่ละเรือนจำเนี่ยนะคะ
ก็ได้ร่วมปรบมือให้กำลังใจกันด้วยขณะเดียวกันค่ะ

เหล่านักเรียนพยาบาลทหารอากาศ
วิทยาลัยพยาบาลทหารอากาศกรมแพทย์ทหารอากาศร่วมกันร้องเพลงด้วย
แล้วก็ปรบมือส่งมอบกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะคะของโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะพวกเราก็ต้องร่วมมือช่วยกันแบ่งเบาภาระคุณหมอนะคะ
อย่าลืมนะคะนอกจากการปรบมือแล้วนะคะ
คุณหมอบอกแบบนี้นะคะดิฉันไม่ได้พูดเองนะคะ
คุณหมอย้ำนะคะอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติค่ะ
เราได้เห็นภาพเมื่อสักครู่ทุกภาคส่วนร่วมกันปรบมือ
ส่งกำลังใจไปให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะคะ
คุณหมอพยาบาลเราก็ตื้นตันใจนะ
ตื้นตันใจเห็นแบบนี้แล้วทำงานสู้ตายมากเลยค่ะนะคะ
คุณผู้ชมคือหลายพื้นที่เนี่ยปรบมือแต่ผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
ฉันไม่แน่ใจนะคะที่หาดใหญ่สงคลา
เขาเดินออกมาข้างถนนตะโกนบอกว่าออกไป
ไม่แน่ใจว่าเพราะอากาศร้อนเพราะพิษเศรษฐกิจหรือเพราะโควิด
แต่ว่า ออกไปเสียงดังมาก เออ
แล้วสักพักหนึ่งตะโกนบอกว่าโควิดออกไป
ชาวบ้านบอกว่าอ๋อไล่โควิดนะคะ

โควิด๑๙ไล่ออกไปไล่
ชาวบ้านเห็นตอนแรกตกอกตกใจเลยนะคะ

โควิดสิบเก้าออกไปออกไป

คือไล่โควิดสิบเก้าชาวบ้านบอกว่าอ๋อโล่งอกโล่งใจ
เพราะเขาไม่ได้ทำอะไรชาวบ้านแถวนั้นนะคะ

ตอนนี้เนี่ยชาวหาดใหญ่ไม่ใช่เฉพาะชาวหาดใหญ่หรอกค่ะ
ทั่วประเทศไทยแหละบอกว่าหากินลำบากมาก

ตอนนี้ไม่มีใครมาซ่อมรองเท้าเขาเลย
เพราะว่าซ่อมตัวเองก่อนนะคะอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ

ไม่ได้ทำร้ายใครค่ะเดินกลับไปนั่งซ่อมรองเท้าต่อ
ชาวบ้านบอกว่าน่าจะเป็นเพราะความเครียดนั่นแหละ
ปิดตัวเองอยู่ในบ้านแล้วไม่มีใครมาซ่อมรองเท้า

นี่แหละค่ะมาตรการเยียวยาของรัฐเป็นสิ่งสำคัญมาก

ใช่ค่ะรวมถึงการประชาสัมพันธ์ด้วยถึงวิธีการ
กฎเกณฑ์ต่างนี่ประชาชนอยากทราบเช่นเดียวกันเนี่ยนะคะ